อีกเรื่องที่เรารายงานบ่อยก็คือแท็กซี่มีปัญหากับแท็กซี่ด้วยกันเอง

ซึ่งเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมที่จะให้ดูต่อไปเนี่ย
คนขับแท็กซี่คนหนึ่งนะเขาโดนหาเรื่อง
จากอีกฝั่งที่เป็นคนขับแท็กซี่เหมือนกันทำตัวเหมือนเป็นเจ้าถิ่น
แล้วก็มาถามนู่นถามนี่แถมโบ้ยว่าไอ้คนถ่ายคลิปที่เป็นคนขับแท็กซี่คนนี้
ตอนโต้เถียงเป็นอย่างไรมีท่อนหนึ่ง ฝั่งคนที่บอกอ้างตัวว่าเป็นเจ้าถิ่นบอกว่าเฮ้ยผมเป็นตำรวจนะ
คนที่ถ่ายคลิปถาม พี่สพไหน ดูเดี๋ยวเขาตอบยังไงฮะ
พี่เขาบอกมีวินตำรวจใครตำรวจคนไหนชื่ออะไรตำรวจ
ชื่ออะไร อ่าตำรวจชื่ออะไรครับ ชื่ออยู่สพไหน อยู่สพไหน แล้วผมอะผมเป็นตำรวจ ชื่อทันยังไง อ่าอะไรนะครับผมอยู่ไปเรื่อยครับ
อ้าวไม่ได้ตำรวจ ดูนะครับ ไม่เรื่อย
สะพานลอยพระอินทร์ขาเข้านะครับ ดูรถสี
นี่บอกว่าเป็นตำรวจนะครับ พี่เมาไว้เนี่ย โอ้ใครเมาผมไม่ได้
ผมไม่ได้เมา มึงเนี่ยกินเหล้าอย่ามาคุย แล้วไปสอนอกับผมไหมไปสอนอกับผมไหม ไปสอนอกับผมไหม กินเหล้าหึงเลยเนี่ยเมา โอ้เนี่ย พี่เมาไหมเนี่ย
ผมเมาอะ ไม่จ้างมา ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่พี่เมา เมาหรือเป็น พี่เป็น เอาละสิ พี่เบิร์ตอ่านข่าวที่ไหนเนี่ย อ่านข่าวที่ไหนเนี่ย อะไรนะ
กรีดเลือดมาก็เป็นสีเขียวไทยรัฐอยู่แล้ว เออ
ถามว่าสพไหนคิดไม่ทันไปเรื่อย เออไม่ทันไม่ทัน
เมื่อกี้น่าจะ ไม่ทันแหละ โอ้โหเป็นไงโต้เถียงกันแบบนี้ เออ ครับ
แม่อาชีพเดียวกันแท้ๆคุณผู้ชมฮะ อืม
แคปชั่นเนี่ยเขียนว่าตำรวจมาขับแท็กซี่และตั้งวินรับผู้โดยสาร
พอเห็นว่าถ่ายคลิปก็มาโบ้ยว่าในรถคนถ่ายเนี่ยมีกลิ่นเหล้า
ทั้งที่เพิ่งอาบน้ำฉีดน้ำหอมออกจากบ้านมา
นี่ยังไม่ได้สักเที่ยวเลยจะได้เรื่องแทนละ อืม
คือคุณผู้ชมจับใจความจากคลิปได้ว่าคนที่ถ่ายคลิปก็คนขับแท็กซี่นี่แหละนะ
ทีนี้ไปเจอแท็กซี่ของคู่กรณีอีกคันหนึ่งอะนะ
เนี่ยแท็กซี่คนที่มาเกาะตรงกระจกรถเนี่ย
มาจอดปิดทางไว้ทำตัวเหมือนเป็นเจ้าถิ่นเลยถามไปถามมาอีกฝั่งก็อ้างว่าเป็นตำรวจนะแต่เป็นตำรวจสภ.ไหนอ๋ออยู่ไปเรื่อยอะ ก็เลยเกิดปากเสียงกันครับทะเลาะกัน ต่างฝ่าย เออ
มีมือถือนี่อ้าวก็หยิบมาถ่ายคลิปซึ่งกันและกันเลย
จนเจ้าของคลิปบอกว่าอะพี่งั้นไปโรงพักกัน
ไปไหมอีกฝ่ายไปไหมที่ใส่แว่นดำอะ

เหตุการณ์นี้ก็เลยแยกย้ายกันไปครับ
ชาวเน็ตบอกแม่ที่แท้ก็เรื่องแย่งกันทำมาหากินนี่เอง
อาชีพเดียวกันแท้แทนที่จะมีน้ำใจช่วยเหลือกัน

เหมือนว่าจะแย่งผู้โดยสารกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อืม